ดูหมามั่ง อันนี้ก็น่าสงสาร นะฮะค่ะ อ๋อ
เจ้าถ้วยฟูฮะเป็นสุนัขพันธ์ปอมเมอเรเนียนอายุสี่เดือนเศษ
เจ้าของเลี้ยงไว้ในห้อง วัยกำลังน่ารักเลยอะ
เจ้าของเป็นนักศึกษาออกไปเล่นน้ำสงคราน ค่ะ
หมาไว้ในห้อง คนร้ายย่องขึ้นมาจะขโมยทรัพย์สินในห้อง
เข้าใจว่ามันคงเห่าค่ะจับมันกดน้ำตายนะฮะ
อยู่ในถังน้ำสีดำในห้องน้ำ ใช่ คือตัวนี้ใช่ไหมอะ โอ้
ยังเป็นเด็กอยู่เลย นี่ฮะเป็นหอพักที่ตำบลหมากแข้ง
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี น้องนักศึกษาเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันสามคน
นะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยในพื้นที่
อ่าก็บอกว่าก็เพื่อนเขาอยู่หลายห้องนะเพื่อนเพื่อนเขาอยู่ด้วยกันหลายห้องนี่แหละ
วันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะก็คือ ช่วงกลางดึกสิบห้าเมษายนเนี่ย
มีคนร้ายย่องเข้ามาลักทรัพย์ในห้องได้ทรัพย์สินไปหลายอย่าง
และสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดนี่ก็คือเนี่ยครับ
ไปพบว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้เนี่ยเจ้าถ้วยฟูเนี่ยปอมเมอเรเนียนอายุสี่เดือนเศษ
มันถูกกดน้ำตายอยู่ในถังน้ำสีดำในห้องน้ำฮะ
ยังเป็นลูกหมาอยู่เลยนะตัวแบบเลยฝ่ามือมานิดเดียวเอง
เอาฟังเสียงน้องเขาครับ แล้วค่ะประมาณสี่เดือนห้าเดือนได้แล้วค่ะ เลี้ยงสองตัวค่ะ ตัวนี้ตัวนี้อยู่ในบ้านค่ะ อีกตัวหนึ่งปล่อยอยู่ข้างนอกค่ะ ตัวนี้เห่ามากค่ะ เราเลี้ยงกี่ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไร

อยู่ข้างนอกค่ะตัวนี้อยู่ในห้อง
ถ้วยฟูอยู่ในห้องเพราะว่าถ้วยฟูขี้เห่า
ส่วนนี้ฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลังจากเกิดเหตุ

ก็พบว่ามีผู้ชายอายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าขี่จักรยานยนต์มานะฮะ
เป็นจักรยานยนต์แบบออโตเมติกไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
มาจอดในหอพักที่อยู่เยื้องกัน
แล้วเดินตรงมาที่หอพักที่เกิดเหตุที่อยู่ห่างสักยี่สิบเมตร
ตำรวจคาดว่าคนร้ายคงจะเดินเข้าไปทางด้านข้างห้องพักของผู้เสียหาย
มันติดกับกำแพงรั้วแล้วมันมีช่องแคบอยู่เนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
คนร้ายรูปร่างก็คงจะแบบต้องผอมหน่อย
เพราะสามารถเดินแบบมุดเข้าไปได้แล้วงัดประตูมุ้งลวดหน้าต่างกระจกบาน
เลื่อน พอเข้าไปในห้องปุ๊บเนี่ย
เจ้าถ้วยฟูมันคงเห่า อ่า สัญชาติยานหมานะคะ
มันคงเห่า คนร้ายก็คงจะไม่รู้จะทำยังไง
กลัวคนมาค่ะจับมันกดน้ำกับถังน้ำในห้องน้ำฮะ
สงครานกันไงในคืนวันนั้นอะแล้วก็ปล่อย ไอ้ถ้วยฟูมันก็วิ่งเล่นอยู่ในห้องกลับมาก็อย่างที่
เจ้าของน้องมณฑิราเนี่ยบอกว่ารักมากนะฮะนอนด้วยกันทุกคืน ไม่เคย
เสียดายทรัพย์สินที่คนร้ายขโมยไปเลยนะเสียใจมากที่ถ้วยฟูมันต้องตาย
เป็นสุนัขแสนรู้น่ารัก ซื้อมาแปดพันบาทนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้แค่เปิดคลิปที่เคยถ่ายไว้ดู
นนท์ค่ะ คุณหัวใจลายน้อง ก็
จากที่คุ้นเคยกันเข้ามาในห้องอะ

ไม่งั้นดุ๊กดิ๊กก็อาจจะโดนด้วยเหมือนกัน
ก็เลยคงเห่าแล้วก็เลยโดนกดน้ำจนตาย
นะคะ ครับ นั่งลงก่อน เนี่ย
สิส่องให้นั่งก็นั่งเป็นยังเป็นหมาเด็กอยู่เลย

มีโน้ตบุ๊กราคาสองหมื่นสามพันบาทค่ะ
มีกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินอยู่ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็เงินเหรียญในกระปุกออมสินอีกประมาณ สามร้อย บาท
มีกระเป๋าหนังสะพายแบบผู้หญิงสีดำหนึ่งใบกระเป๋าคาดเอวหนังสีดำหนึ่งใบ
แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่ารู้แล้วว่าใครเป็นคนก่อเหตุเดี๋ยวตามตัวมาให้
ไม่น่ายากฮะดูก็น่าจะรู้ว่าคนในแถวนั้นแหละนะ